ลูกชายวัยสามสิบสองปี
เอาค้อนปอนทุบหัวพ่อจนตาย
แต่เหตุมันเกิดขึ้นเพราะว่าเสพยาจนหลอน

ขโมยเงินพ่อไปซื้อเหล้าไปซื้อยามากิน

ค่ะเพราะมึนยาเมายานะครับ
ตำรวจสพประจันตคามคุมตัวนายวีรพัฒน์ล้อมเวียงอายุสามสิบสองปีนะฮะ

เพราะว่าเขาใช้ค้อนปอนทุบศีรษะพ่อของตนเองจนตาย
คือในพินล้อมเวียงอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ในพื้นที่บ้านบุฟ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปอยู่บ้านญาติที่อยู่ใกล้เคียง
แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจตามจับกลุ่มเอาไว้ได้

เป็นลูกทรพีฆ่าพ่อตัวเอง
ทีนี้ก็ไปสอบสวนเขาเองก็สารภาพบอกว่า
เที่ยงของเมื่อวานเนี่ยพ่อกลับมาจากข้างนอก

แล้วก็บนแต่ตนไม่สนใจไม่แน่ใจว่าบ่นใคร

สักพักหนึ่งนี่คุณผู้ชมเป็นภาพกราฟิก

ด่าใครบ่นใครอยู่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ
ก็เดินไปหยิบค้อนปอนในห้องนอนมาตีพ่อเลยครับ
ตีเข้าที่หน้าผากพ่อสองครั้งจนพ่อล้มลงไป

หยิบเงินในกระเป๋าเสื้อของพ่อมาห้าร้อยนะฮะ

ก็เลยไปหยิบเงินในกระเป๋าเสื้อของพ่อไป

จนสุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มได้คาวงเล่า
นะครับ แล้วตีตีไปสองครับ ตีตรงกลางหน้าผาก แล้วตีกี่ครั้ง สองครั้งนะตีเข้าตรงไหน หน้าผากนี่นะอ่าตีไปสองครั้งเนาะครั้งแรกหมายความว่า พ่อล้มไหมตอนที่เราตีครั้งแรกพ่อล้มไหม พ่อหงายท้อง เหมือนเอนลงไปเหรอกึ่งกึ่งนั่งกึ่งนั่งกึ่งนอน
บนแค่ใต้ถุนบ้าน

ขอตังค์พ่อสามร้อย ครับเป็นแบงค์ห้าร้อยผมก็เอาเงินพ่อให้สองร้อย คือขอตังค์พ่อนี่คือขอ
เงินพ่อแล้วพ่อตอบไหม ไม่ครับพ่อไม่ตอบ
ทีนี้ทีมข่าวเราไปคุยกันกับพี่สาวของผู้ตาย

ตัวน้องเขาเนี่ยนะ

เขาบอกว่าตัวหลานชายคือคนที่ฆ่าเนี่ยนะ

เสพยามาแล้วสามสี่ปีทุกวันนี้ก็

พ่อแม่นั้นเขาตายไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อน

พังทุบประตูบ้านทุบหม้อ
ต่างนานาทุบโอ่งมิเตอร์น้ำ
กระทั่งจานดาวเทียมที่อยู่บนหลังคา

ล่าสุดไปทุบรถกระบะของพ่อ

แต่สุดท้ายพ่อเองก็มาตายซะก่อน

คิดว่าหลานจะกล้าฆ่าพ่อของตนเอง
มันทุบทุกอย่าง ถ้ามันโมโห แต่ทีนี้คนอื่นถามมันว่ามันทำเวลา

รู้เรื่องมันว่างั้นเมื่อวันนี้ก็ว่ากับมันอยู่ที่โรงพักมึงไม่น่าทำ

ก็ยิ้มเฉยก็เลยมาพูดว่ามึงนี่ก็ตายจริงเนอะ

เบื้องต้นตำรวจก็ต้องตั้งข้อหาเอาไว้

คือฆ่าบุพการีโดยเจตนา

แล้วก็บำเพ็ญกุศลในวันนี้แหละนะครับ